ต่อกับเรื่องของการวิเคราะห์เศรษฐกิจแล้วก็ภาวะเรื่องของการลงทุนกันหน่อยนะครับ
วันนี้ไปพบกับคุณธนรัฐอิสระกุลผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

มาคุยกันกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปครับ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยตอนแรกผมดูแบบ

มีการลงมีการขึ้นสุดท้ายกลับมาปิดบวกได้ค่อนข้างดีทีเดียว

เป็นนักลงทุนสถาบันนะครับซื้อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้าน
คนที่ขายออกมาสุทธิก็คือนักทุนรายย่อย
ขายมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าล้านนะครับ

ก็คือมีกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่แหละของบ้านเรา ใช่

แต่กลับไปดูต่างประเทศก่อนนะครับ

ร้อนแรง ใช่ไหม โอ้โหฮะ ใกล้ ใกล้ไฮอีกแล้ว นะครับปิดไป สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบสี่

ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จุดนะครับหรือ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เช้านี้ทางฝั่งนิกเกอิหรือญี่ปุ่นเปิดมา
บวกไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จุดแล้ว นะครับ ครับ
ก็ขยับมาที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ

เมื่อวานนี้น่าจะหลักที่ทาง อังกฤษนะครับ

ดูแลไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก นะครับครับ
แต่ฝั่งของรู้สึกว่าทางอินเดียนี่ยังร้อนแรงอยู่นะ

พี่เอกตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรบ้าง ใช่นะครับชุด

ในเรื่องร่างงบประมาณนะครับของทางสหรัฐอเมริกา นะครับ ครับ
ถ้ามีการอนุมัติผ่านจากทางวุฒิสภาเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยเขาเรียกว่ามีงบประมาณ

ซึ่งข่าวตรงนี้เองเนี่ยนะครับทุกคนกำลังคาดการณ์นะครับ
ถ้ามีการอนุมัติปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวดี
นะครับแล้วจะทำให้เงินเนี่ยก็กลับมาสู่การลงทุนหรือว่าไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงครับ
ครับผมโดยปกติเนี่ย government shutdown คือจริงๆเคยเกิดมาแล้วครั้งหนึ่ง
รัฐบาลคุณโอบามานะครับตอนนี้ตลาดหุ้นจะลงก่อน
แต่ปีนี้ไม่ลง แปลกเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าเกิดเขากลับมาได้เนี่ยต้องติดตามนะ
ว่าตลาดหุ้นดาวโจรจะไปทำนิวไฮต่ออีกหรือเปล่า

ครับนะครับวันนี้ก็มีสไลด์นะครับมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ
เราจะพูดถึงในเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ
ในช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนไปสู่ยุคดิจิทัลละ
เปลี่ยนยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเนี่ย อ่า
แรกๆนะครับก็นี่แหละนี่ที่ถืออยู่เนี่ย อ่าใช่
ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องถือตลอดเวลานะครับ
เพราะโดยในภาพธุรกิจและอุตสาหกรรมนะผมเชื่อว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ใช่
อย่างธุรกิจแบงค์เอาจริงเมื่อกี้ที่เราติดค้างกันอยู่
ก็คืองบออกมาแล้วกลุ่มแบงค์เนี่ยของปีที่แล้วเนี่ย
งบออกมาแล้วทั้งปีนะครับดูแล้วจะต่ำคาด
ต่ำกว่าคาดใช่ นะครับหลักๆเนี่ยแบงก์ใหญ่รู้สึกว่าดูไม่ดีกันเลย
ถูกต้องฮะ นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งของธุรกิจแบงก์
เริ่มมีการปรับตัวแล้วนะครับปัจจุบันถ้าเกิดใครติดตาม
ใช่ครับนะครับพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งของนักของคนทั่วๆไปแล้วกันนะครับ อืม
ทีวีก็จะดูน้อยลง นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละธุรกิจต้องปรับเปลี่ยนกันหมด ใช่

เรามาเริ่มต้นด้วยในส่วนของตัวหุ้นนะครับที่คิดว่าน่าจะลิงก์กับพวกพฤติกรรมผู้บริโภคในปีนี้นะครับ
เราพูดถึงในเรื่องเอาใกล้ตัวก่อนนะครับก็คือโทรศัพท์นี่แหละ

ขายอุปกรณ์นะฮะคนที่ขายอุปกรณ์จะได้ประโยชน์
เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยบางคนก็มีหลายเครื่องนะใช่ไหมฮะ

iPad iPhone Android โอ้โหมาครบเลย
หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรุ่นเนี่ยนะครับก็เป็นการเปลี่ยนที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ถึง สิบแปด เดือนแล้วนะครับก็จะมีการเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโทรศัพท์ไป
เพราะฉะนั้นการขายเครื่องเนี่ยก็จะได้ประโยชน์
นะ ใช่ ใช่ เพราะคนเปลี่ยนเครื่องบ่อย นะครับใช้แล้วพังก็ต้องเปลี่ยนไปนะ นะครับ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกในกลุ่มของดิจิตอลนะครับขายอุปกรณ์ น่าจะได้ประโยชน์แน่ๆ นะครับ ครับ ขาย อุปกรณ์ ใช่ครับ
อันดับที่สอง โลจิสติกและ packaging อันนี้นี่เหมือนผมเลยนะ นะฮะ ใช่ ถูกต้องฮะ
คือผมในปัจจุบันนะครับไม่ค่อยได้ไปเดินห้าง ไม่ค่อยได้ไปเดินซื้อของ
ก็คือ ซื้อ ผ่านออนไลน์ แต่จะซื้อ ออนไลน์

นะฮะ นะครับส่วนถัดไปนะครับคนที่ได้อานิสงส์ก็คือ

ที่อยู่ในตลาดก็เป็นหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์

อุปกรณ์สื่อสารในประเทศไทยเนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนพี่เอก

ก็จริงๆแล้วเนี่ยเยอะทีเดียวแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลย นะครับ อืม

นะฮะเพราะฉะนั้นในแง่การมูลค่าการตลาดของพวกโทรศัพท์

รู้สึกว่าปี หกสิบ นี่โห growth ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ

ขยับตัวขึ้นมานี่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่ ครับ

แล้วก็ mobile นี่ขยับตัวมา เจ็ด
ก็ยังได้การตอบรับดีอยู่นะครับ

คนไทยเนี่ยตอนแรกไม่น่าเชื่อนะ

นะครับและที่สำคัญซื้อของออนไลน์เยอะอีกไหม

ก็ทำให้พวกธุรกิจทางด้านอีคอมเมิร์ซ
ตอนนี้เนี่ยถือว่าโตมากทีเดียวนะครับ
ในภูมิภาคถือว่าโตดีมาก นะฮะครับ อืมนะครับ
อัตราการเติบโตของประเทศไทยในการเติบโตทางด้านอีคอมเมิร์ซ
หรือการซื้อขายเนี่ย สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์
โหนี่อันดับเกือบเกือบอันดับต้นๆเลยนะ

ใช่ นะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
คราวนี้มาดูตลาดบริโภคสื่อสารข้อมูลแล้วกันนะครับ ครับ

ในเรื่องของตัวตลาดบริการสื่อสารข้อมูลเนี่ย

ปัจจุบันนี้โหโตมากทีเดียว
ดูแล้วน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าจะฉายแววได้ในปีนี้

ตอนนี้จริงพอมันขึ้นเป็นกลุ่ม
ถ้าเกิดสังเกตดีนะไม่ได้ขึ้นทั้งตลาดนะ
บางตัวไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลย บางตัวขึ้นก็ไปฉิวเลยนะครับ
เอกเลยบอกว่าปีนี้เน้นธีมกลุ่มไหนบ้างครับ

เราคิดว่าน่าจะอิงไปกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
ในช่วงประมาณสักในอนาคตข้างหน้าครับ
ใครนี่บอกชื่อหุ้นไปแล้วไม่ต้องแปลกใจนะ
คุณไปเดินดูตามห้างเนี่ยเห็นเขาเลย

ขายมือถือทุกค่ายเลยนะครับ ไอโฟน Android ขายหมดแท็บเล็ตด้วย

ลองไปศึกษาข้อมูลเขาสักนิดนึง

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ